เอางั้นเราเตือนกันหน่อยแล้วกันนอกจาก เรื่องของการหลงป่งหลงป่าแล้ว ค่ะ อาครับ
อุบัติเหตุจ้ะมันมาอีกแล้วบางทีมันเป็นเหตุไม่คาดฝัน
เราระวังระวังแต่เอ้าคู่กรณีไม่ระวังซะอย่างนั้นเดี๋ยวจะเจอเหมือนกรณีนี้ค่ะคุณผู้ชม
แท็กซี่ปาดหน้าเลยอุ้ยแล้วเกิดอะไรขึ้นไปดูค่ะ
โอ้ยหวัดเสียว คือหลบแท็กซี่ที่เขาปาดเข้ามา
ซี่จะปาดกลับรถใช่ไหม เขาก็เบี่ยงออกแล้วก็ไปชนเนี่ยไอ้ที่กั้นเนี่ยแหละคุณผู้ชม
ภาพที่บันทึกได้ก็เป็นภาพจากกล้องหน้ารถยนต์กระบะสี่ประตูสีขาวที่กำลังขับมาทางตรงบนถนนบริเวณแยกตลาดนัดพบบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ขับอยู่ดีๆนี่แหละไม่รู้ว่านึกยังไงค่ะพี่แท็กซี่เขียวเหลืองคันนั้นเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาคงจะเปลี่ยนใจกระทันหันน่ะ
ก็เลยทำให้เกิดอุบัติเหตุแบบนี้ จากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยนะคะทราบว่าผู้ขับรถกระบะสี่ประตูคันนี้เป็นคนญี่ปุ่นด้วย ครับ
มาเจอแบบนี้แล้วอุ้ยจะกล้าขับอีกไหมจะกล้ามาเมืองไทยหรือเปล่าเนี่ย ใช่
สภาพรถแบบนี้คุณผู้ชมยับเยินเลยนะคะแต่ที่แย่กว่ารถพังก็คือ
คู่กรณีเนี่ยนะคะ อาศัยช่วงชุลมุนหลบหนีไปจ้า ทำไม
ยังไงคะ เออน่าจะลงมาอาริกาโตะไม่ไหวอะค่ะ
ดูรถสภาพรถก่อนนะ จริงเนี่ย

ก็ต้องอย่างนั้นแหละแล้ว กู้ภัยก็ต้องมาด้วยนะคะ ค่ะ

มีภาพจากกล้องบันทึกหน้ารถเอาไว้ได้
แล้วก็บาดเจ็บเพียงเล็กน้อยนะ
คุณผู้ชมจะหายใจคว่ำก็เอามาให้ดูกัน
เพราะว่าอย่างนี้แหละอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ตลอดจริง
มันต้องเคารพกฎกติกามารยาทกฎจราจรนะ

ต้องมีสติต้องมีความพร้อมในการขับรถ
เพราะฉะนั้นเตือนกันเพราะว่า
ด้วยรักและ ห่วงใยจากใจตลอดข่าวนะจ๊ะ ด้วยรักและห่วงใยจากใจตลอดข่าว